อีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับสมาชิกคณะตลกชื่อดังเชิญยิ้ม
ถึงขั้นเจ็บกันเลยทีเดียวเพราะว่าขณะที่เขาขับรถเก๋ง
รถเก่งก็จอดติดไฟแดงอยู่แต่จู่จู่มีกระบะคันหนึ่ง
ซึ่งคนขับหลับในพุ่งมาชนอย่างแรงเลยนะคะ
ทำให้ท้ายรถเนี่ยถึงกับพังยับเยินเลยทีเดียวค่ะ
อุบัติเหตุครั้งนี้ก็เกิดขึ้นบริเวณสามแยกไฟแดงนากระตำ
อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรช่วงประมาณเที่ยงคืนเศษของวันนี้
มีนายบุญชัยรัฐลาบกุลอายุสามสิบเก้าปีเป็นคนขับค่ะ
คนขับคือนายนันทนพงศ์ผ่องอินทรีอายุ ห้าสิบเก้า ปี หรือจอร์จเชิญยิ้ม
น้องชายตลกชื่อดังโน๊ตเชิญยิ้มและก็มีเพื่อนคณะตลก
เดินทางมาด้วยกันอีกสองคน คือนายกิติศักดิ์ชูศรีอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี หรือปาคับเชิญยิ้ม
และนายคณินฉัดกุญชรอายุ ห้าสิบเก้า ปี หรือพี่เป้าสายันสวัสดีนะนานเนี่ยนะคะ
ทั้งสามคนมีอาการจุกแน่นหน้าอกจากแรงกระแทกค่ะแต่ยังดีที่ไม่ได้เจ็บหนักมากนะ
จอร์จเชิญยิ้มเนี่ยเขาเล่าบอกงี้ค่ะเขาบอกขับรถเก๋งกลับมาจากงานแต่งงานญาติของเพื่อนสนิท
ที่ตัวเมืองชุมพรและเขาก็จะเดินทางไปแสดงตลกกันต่อที่จังหวัดลพบุรี
มากันทั้งหมดสี่คนแต่ขณะที่รถกำลังจอดติดไฟแดงอยู่เนี่ย
จู่มีรถกระบะคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็วสูงแล้วพุ่งชนท้ายอย่างแรง
รถเก๋งเนี่ยถึงกับถลายไปข้างหน้าประมาณห้าเมตรนะคะ
จากนั้นไปขวางอยู่กลางถนนเพชรเกษมด้วย
นับว่าเคราะห์ดีมากที่ไม่ถูกรถคันอื่นมาพุ่งชนซ้ำนะคะ
ไปฟังจอร์จเชิญยิ้มเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ
ส่วนทางด้านนายบุญชัยเจ้าของรถกระบะนะคะ
ก็บาดเจ็บไปเล็กน้อยเขายอมรับว่าเพิ่งกลับมาจากทำธุระในตัวเมืองชุมพร
มีอาการง่วงนอนค่ะพอมาถึงจุดเกิดเหตุวูบหลับในไปไม่รู้ตัวเลย
แล้วก็เลยไปพุ่งชนท้ายรถเก๋งของคณะตลกที่จอดติดไฟแดงอยู่เต็มแรง
นายบุญชัยเนี่ยยอมรับผิดนะคะบอกว่าเดี๋ยวชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมดประมาณ แปดหมื่น บาท
และเบื้องต้นก็จ่ายเงินให้ก่อน สองหมื่น บาท
ส่วนที่เหลือเดี๋ยวบอกว่าจะจ่ายตามให้ครบนะคะ ตามที่มีนัดหมายกันต่อไปค่ะ